ด้วยการเลี้ยงด้วงสาคูที่เรียกแบบนี้
เพราะว่าด้วงเขาก็เลี้ยงมาจากต้นสาคู
ก็เลยเรียกว่าด้วงสาคูหรือว่าด้วงลาน
หรือว่าด้วงหวังตามภาษาที่ชาวใต้เขาเรียกกัน

อวบเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าอวบขนาดไหน
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดยาลานะครับ
ไปดูด้วงสาคูอวบเหล่านี้คุณนะฮะ
โอ้โหเทออกมาแล้วคุณเอ้ยนะฮะ

นี่แหละครับคือด้วงสาคูขนาดตัวอ้วนมาก

สีขาวสีเหลืองผิวมันเนี่ยนะครับ
เพาะเลี้ยงโดยสองสามีภรรยาที่อยู่ในตำบลลำพญา
อำเภอเมืองพญาเมืองยะลานะฮะ
โดยนายประทีปสุริยาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา

ตัวเองเป็นคนชอบรับประทานด้วงสาคู

และให้กล้วยน้ำว้าสุกเป็นอาหาร
พร้อมกับรถน้ำบางสองเวลา
เพื่อให้มีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นนะครับ

ซึ่งแม่พันธุ์หนึ่งตัวจะออกไข่ได้เท่าไหร่คุณถ่ายสิ

ฟองถึง๑๘๐ฟองถึง๒๐๐ฟอง

ตัวอวบออกได้ร้อยกว่าร้อยฟองสองร้อยฟองเนี่ยนะฮะ
เท่ากับได้หนอนด้วงก็ตามจำนวนแล้วครับ

จากนั้นก็ต้องอนุบาลตัวหนอนด้วงในกระมัง

ด้วยเนื้อสาคูจากต้นที่ซื้อมาจากชาวบ้าน

โดยได้จากต้นสาคูเหล่านี้นะฮะ
บอกว่าต้นสาคูจริงก็มีอยู่ในท้องถิ่นนะคุณ
สาคูที่ใช้เลี้ยงด้วงได้ดีจะต้องเป็นสาคูที่เริ่มออกดอก
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นที่แตกเขากวาง
เพราะเป็นช่วงที่สะสมแป้งในลำต้นคุณ
ในการพร้อมสำหรับการให้ผลผลิตแล้วก็ตายในที่สุด
ต้นสาคูก่อนหรือหลังระยะที่แตกเขากวางเนี่ย
พ่อแม่พันธุ์จะไม่ค่อยลงด้วง
ก็คือด้วงจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่จะไม่ค่อยวางไข่เท่าไหร่
แต่ถ้าใช้ในช่วงที่แตกเขากวางแบบนี้โอ้โหสบายเลยนะครับ
แล้วก็นำมาบดละเอียดผสมน้ำตาลทรายแดงเพื่อเป็นการดับกลิ่น
แล้วก็เลี้ยงจนตัวด้วงแข็งแรงอวบอ้วนแบบนี้
ก็สามารถขายได้กิโลกรัมละคูณสองร้อยห้าสิบบาท
โดยมีแม่ค้ามารับซื้อถึงบ้านเพื่อนำไปขายให้กับร้านอาหาร

เฉลี่ยรายได้ต่อเดือนสูงถึง ห้าถึงหกหมื่น บาท
ส่วนมูลด้วงก็ได้ขายได้นะคุณ
ขายได้ราคากระสอบละ๑๕๐บาท
และสาคูที่บดที่เหลือจากการเลี้ยงด้วงแล้ว
ก็ยังมาขายได้อีกราคาถุงละ สามสิบ บาท

เด้งเลยไปทำปุ๋ยทำอะไรได้หมดเลยนะครับ

ปัจจุบันมีผู้มาดูงานและศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ถือเป็นธุรกิจภายในครอบครัวที่ทำได้
แล้วก็เพิ่มรายได้ได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
เลี้ยงด้วงสาคูเคยเป็น แนวความคิด
ที่เกิดจากโครงการพระราชดำริด้วยนะครับ
แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ